การขึ้นเหนือล่างมันก็เดียวกัน

กวาง หูโป้แมง งามคือ
ก็ มันก็บางครั้ง

เอารับ ถามมันแจ้ง อืม

เสด็จของรัชกาลที่เก้า ตั้งแต่

มันหมด กับป่อมันจะได้พออย่างคือเนาะเนาะ

สะสมไว้ ธรรมะ เพราะว่าหมู่น่ะมัน มีกุศลนะ ยัง ยังผูกทำผูกอย่างนี้เขาก็มาอ่านเล่นมั้งวะ นี่หนามเก่าอย่างนี้ก็มี มันจะม่วนก็อยู่ต่อ เดี๋ยวนี้หนังสือพิมพ์บ่ใครมีใครอ่านนักเลย
รอมามาเจ้าข่าวมัน จ้า เต็ม มาลามันจะ เหมือนแต่เหมือนจะเป็น

เขาก็คิดว่ามันความที่ว่า มันเป็นความฝันฝันแบบลมๆแล้งๆฝันมันบ่แน่นอน
มันหยุดนี้ ร้อยแล้วมันอยู่นี้ตัวได้หนึ่ง จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะไรก็จะได้นี่นะ
ซึ่งมันก็เหมือนสิ่งที่เขาแหงนขึ้นพอมันก็ครับ ไขว่คว้า ก็ถึงบ่ ถึงมั่งน่า แงนมันขึ้นฟ้า
เหมือนก็เขาแหงนอดาวเนี่ยเพิ่นจะ ตกลงมาจะได้เพียตกลงมาเออ
เขาพอเหมือนเตือนสติเขา เตือนสติเขาว่าโอ้เขา

มันก็ มีสปะ แนวคิดคือต้องการจะ อ๋อส่งเสริมพระ
พุทธศาสนาก็คือ อาจมอาจารย์เพิ่นได้มาหอมาหยัง ก็สะสมไว้นี่แหละครับเนี่ย ถ้า
สมมติว่ามีละออนมา ดูงานกันขึ้นมาพอนี่มันก็ครับ
ปูนี่ก็เก็บไว้เป็นปีบตรงนั้นหอย กินอย่างเงี้ยก็ป้า มาคนคนเก่าๆถึงนั่น อืมกับร้านกาแฟ เกิดใหญ่มาอยู่นี่หน้าแม่มันท่วมที่เจีย สมัยก่อนนี่มันเริ่มมัน ลบขาวท้องกินเลย ในบ้านในจ้องเขาเนี่ยมีอย่าง เป็นได้นะ มัน
อืม ข้างถนนนี่ มันน้ำใหญ่เนาะ
ว่าสมัยก่อนมันน้ำใหญ่เหมือนเดี๋ยวนี้
นี้เขียงตรงนี้อ่าง